กลับมาจ้ากลับมาเบรกนี้ นะคะ มาดูความน่ารักสดใส ของเด็กๆกันบ้างดีกว่านะคะ คนแรกไปเลยน้องปีใหม่คุณผู้ชม ค่ะ แจกความสดใสให้พวกเรานะคะ โดยเฉพาะให้กับคุณแม่ค่ะ คือ วันดีคืนดีนะ คุณแม่เนี่ยเปิดโทรศัพท์ขึ้น มาปุ๊บอัพ ค่ะ อืมค่ะ อืม อืมค่ะ
ไม่เจอรูปลูกสาวฉันนี่ มาเป็นคลิปเลยคุณผู้ชมค่ะดูดิแล้วแม่ลงแคปชั่นด้วยนะบอกว่านี่เปิดโทรศัพท์มาเจอสิ่งนี้แอบทาปากเองแอบอัดคลิปเองหนูสวยไหมคะคุณแม่คะ มาเป็นคลิปเลยนะ
คือเรียนแบบแม่แหละแม่ถ่ายโฆษณา
ยิ่งโตยิ่งสวยบอกเลยทั้งปากทั้งจมูกแบบนี้ที่สำคัญอินเนอร์มาเต็ม
วงการบันเทิงนี่อยู่ใกล้ชิดกันนิดเดียวคุณผู้ชมค่ะงานนี้บอกเลยนะ
คลิปแค่นี้คนดูเท่าไหร่พี่แจ๊คคนดูเป็นแสน เออน่ารักมากพี่ป้านะอามาชมกันใหญ่เลยนี่คุณเจนนี่ โอ้โหตา
เทียนโพสุวรรณน่ารักจังเลยคุณกุ๊กกิ๊บบอกว่าพี่ปีลูกน่ารักจังเลยแบบนี้มีแต่คนเอ็นดูคุณผู้ชมค่ะเออนะ
แล้วก็ไปชมคลิปพร้อมกับความรู้สึกของแม่แอฟกันเลยดีกว่าค่ะว่าเนี่ยนะโดนจะแกล้งคุณปีใหม่เขากลับยังไงบ้างค่ะ
ตอนนั้นเป็นตอนที่เขาขอยืมไปฟังเพลงก็เล่นลิปสติก
เนี่ยไม่เท่าไหร่ เพราะว่าก็เห็นแล้ววันนั้นว่าเขาแบบเอ้ย แอปเผลอแบบไปแต่งตัวทำผมอะไรเงี้ยแป๊บเดียวเขาก็ทาเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่มันก็เป็นลิปสติกของเด็ก อุ้ยขนาดนี้แดงไว้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยที่มาเซอร์ไพรส์คือมาเห็นในมือถือว่าเขาแอบ แอบถ่ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นกล้องเลยความจริงมีหลายคลิป
เขาเป็นโรคแบบชอบดูรูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วก็ชอบทำหน้าตาอะไรขำๆอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆอะค่ะ ชนะ เลิศความ น่ารักเห็นน้องบอกว่ากำลัง จะมีผลงานละครใช่ไหมพี่แจ็ค นะคะเดี๋ยวเราต้องติดตามกันด้วยนะเอ็นดูตามวัย ค่ะ อืม ใช่